เรื่องของบอลอีกสักเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
มีการทำงานของตำรวจที่เขาไปทลายเครือข่าย
ช่วงนี้เนี่ยการพนันบอลก็เรียกว่าคึกคักพอๆกับบอลโลกเลย
ทลายเว็บพนันนะคะซึ่งเป็นชื่อเดียวกับนักเตะแห่งอาเจนติน่า
แล้วก็ปรากฏว่ามีเงินหมุนเวียนกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทค่ะ
แล้วมีการเอาลิงก์โปรโมทเว็บนี้นะคะไปแปะตามเว็บของส่วนราชการด้วยค่ะ
นี่คือตอนตำรวจเข้าไปตรวจค้น นี่และนี่หน้าประตู โอ้โห

ประตูสำนักงานโอ้โหรองเท้าเพียบเลย
ไม่ต่ำกว่าร้อยคู่ค่ะตามรายงานบอกไม่ต่ำกว่าร้อยคู่

แล้วหลายคนตอนที่ตำรวจเข้าไปก็กำลังนั่งทำงาน
บางคนพยายามจะหนีแต่ว่าไม่ทันแล้วค่ะ
เพราะว่าตำรวจเขาล้อมไว้หมดเลยนะคะ

นี่คือช่วงเวลาเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะ

เปิดเอาไว้ สิบแปด เว็บค่ะคุณผู้ชม
เพื่อที่จะชักชวนคนมาเล่นพนันช่วงบอลโลกตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
แล้วก็ใช้สถานที่ทั้งกรุงเทพทั้งจันทบุรี
เปิดสำนักงานถึงแปดแห่งนะคะ
แต่ละจุดตอนตำรวจเข้าไปค้นเนี่ย
พนักงานหลายคนกำลังคุมเว็บนะคะตรวจสอบการโอนการถอน

ก็เบื้องต้นจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายสารได้ถึง สามสิบเอ็ด คนนะคะ
ของกลางเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กว่า ห้าสิบ เครื่อง

เครื่องนับธนบัตรแบบที่ธนาคารใช้เลยนะคะ
แล้วก็มีเงินสดอีกเจ็ดสิบล้านบาท
เงินหมุนเวียน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทค่ะ
เป็นผู้บริหารเนี่ย ใช่ครับ เราเป็นคนดูแลทั้งบริษัททั้งหมดเลย ทั้งหมดเลย ใช่ครับ ใช่ไหม ใช่ครับ ทำหน้าที่อะไรมันแบ่งกันยังไงแบ่ง ก็คือชั้นสองแบ่งหน้าที่คอยเป็นโปรเอ่อโปรแกรมเมอร์เขียนซอฟต์แวร์คอยเขียนโค้ดเขียนระบบกูแต่ว่าระบบแบบว่าเหมือนไลน์อะ อ่า คอยคอยแชทอะไร เนี่ยค่ะ ความร้ายกาจความเหิมเกริม
ก็คืออย่างที่เล่าไปตอนแรก

เอา เอาลิงก์โปรโมท

แปะในเว็บของราชการถึงสองแห่งนะคะ
ก็คือกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม
กับศูนย์สารสนเทศยุทธศาสตร์ภาครัฐ

ก็เป็นจุดที่ทำให้ตำรวจเขาได้เบาะแส
แล้วก็นำไปสู่การจับกลุ่มได้ในที่สุดค่ะ